มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มีเรื่องราวทำให้เราเนี่ยต้อง อึ้งกันไปหมดเลย
เป็นเรื่องราวของตู้เซฟ คืออะไรฮะ ครับ
คือว่าห้องทำงานผมมันจะมีตู้เซฟอยู่สองใบ

ใบแรกเนี่ยคือข้างล่างเนี่ยจะเป็นใบของผมส่วนตัว
ใบที่สองก็จะเป็นตั้งเทินไว้ข้างบน

เขาจะเก็บงานไว้ให้ผมแล้วผมก็จะมาเปิดเอา
พอหลังจากแอนเสียได้ประมาณคืนที่สอง

พอดีผมเก็บเงินตอนคนช่วยงาน
ผมจะรวบรวมไว้ให้พ่อกับแม่เขา
คืนแรกเนี่ยผมรวบรวมเสร็จผมก็ใส่เก๊ะทำงานผม

ผมก็เดินเอาเงินเนี่ยเข้าไปเก็บไปหยิบกับเงินเก่าด้วย
แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บตู้เซฟผมดีไหม
แต่คิดไปคิดมาก็เลยเก็บคิดว่าเก็บตู้เซฟแอนดีกว่า
เพราะเป็นเงินแอน ผมก็ ตู้เซฟมันก็ต้องใช้กุญแจด้วยกุญแจก็จะมีสองดอก ดอกหนึ่งคือดอกของผมดอกหนึ่งของแอนแล้วก็ต้องกดรหัส ผมก็เอาดอกของแอนก็เสียบกุญแจไป เพราะเงินเขาอ่า ครับครับ
แต่ความเคยชินของผมผมก็จะกดเป็นรหัสตัวล่างของเราเอง

ถ้ากดผิดเนี่ย มันจะต้องขึ้นคำว่า error แล้วก็เปิดก็ไม่ออก แต่ผมด้วยความแบบไม่ได้นอนมาสองสามวัน

ผิดให้เห็น กดให้เห็นเลยว่า กดมั่วเลย
แล้วก็เปิด ทั้งที่ขึ้น error มันขึ้น error จริงๆใช่ไหม

เปิดออกทั้งที่ขึ้น error ครับ
หนูก็เลยพูดใหม่ว่าแอนยังไม่เชื่อ
ถ้าอยู่ที่นี่ในห้องนี้จริงเดี๋ยวกดรหัสผิดให้มันเปิดไม่ออก
มันขึ้น error กดรหัสผิดเปิดไม่ออก
ผมก็ทำให้เขาดูครั้งที่สองปุ๊บ ก็เปิดไม่ออก
ไม่ออกบอกว่าอย่าให้ออกนะ ก็ไม่ออก ไม่ออก

หลังจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามบอกในใจว่าพอแล้วแอน เอาให้มันเป็นปกติแล้วกัน
ผมก็คิดเสร็จ ผมก็เสียบก็ทำให้พวกนี้ดูทีนี้กดผิดก็ไม่ออกอีกเลย

นั่นคือเหตุการณ์แรกที่รู้สึกว่า เขาอยู่ใกล้

คืนที่เจ็ดเนี่ยแหละเป็นเหตุการณ์ฮอตฮิตเลยล่ะ

เพื่อนทุกคนมารวมตัวกันอยู่ในห้องเดียวกัน
คอนโดแอนคือห้องแอน ก็คือห้องที่ป๊า
เขาอยู่ ใช่ ใช่เพราะว่าช่วงเวลานั้นจัดงานอยู่ ผมก็ให้บอกว่าทุกคนมาอยู่ที่ห้องแอ
นี้ละกันกล้าอยู่ไหมเขาบอกว่ากล้าเพื่อนซีจะไปกลัวทำไม ก็รวมทั้ง
แฟนเขาด้วยก็มาอยู่กันประมาณห้า ห้าคน ห้าคน

ทุกคนต่างแบบทำกิจกรรมของตัวเองอยู่

เสียงสับคัทเอา คัทเอาท์ดัง เหมือนคัทเอาท์ดัง

หนูขนมเค้กเต็มเตียงเลย

คือตกใจใช่ไหม อยู่ดีไฟดับมาเหรอ?

หนูมองไปที่พัดลม พัดลมติด พัดลม

ช่วยช่วยด้วย ใครดับไฟ

ก็ออกมาเองนุ่งกระโจมอกออกมา
ขนมเค้กหล่อนเป็นยังไงอะ เต็มที่นอน
แล้วยังไงทำไมแล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่

หนูก็บอกไอ้คนที่อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละนั่นแหละ

พอเดินไปมันก็มันก็ค่อยๆเดินไปเกาะแขนกันไปมันก็

แล้วมันก็รีบวิ่งมาที่เตียงมานอนกองใหม่

หนูบอกให้ทุกคนตั้งสติแต่หนูสติหลุดไปไหนแล้วก็

บอกป๊าห้ามวางสายนะ

แล้วพวกหนูก็พูดตลอดแอนอย่าเล่นอย่างงี้พวกกูกลัว
จะตายไม่เอาเดี๋ยวช็อกตาย
แล้วยังไงต่ออะแล้วยังไงพอหลังจากนั้น ก็
ก็ป๊าก็บอกว่าให้เฮ้ยสับคัทเอาท์ลงนะ
ก็สับขึ้นใหม่พอสับคัทเอาท์ลงสับขึ้น

ป๊าอย่าวางอยู่ไหนแล้วลิฟต์แล้วลิฟต์แล้ว

หน้าห้องแล้วเปิดไม่ป๊าไขเลยไขเลยเข้ามา
พอป๊าเข้ามาป๊าก็สับขึ้นไอ้สับลง

พวกหนูสับกันสองครั้งไม่ติด ไม่ติด

เวลาผมสอนอะไรทุกอย่างเขามักจะเชื่อผม
ที่ผมรักเขาเนี่ยเขาอยู่กับผมได้เนี่ย
เหตุผลเดียวเลยสั้นคือเด็กดี

แต่เห็นบอกว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะฮะ
ในวันงานเผาศพนะครับ
เพื่อนๆเนี่ยไปบูมด้วยด้วย ใช่
เป็นบูมของคณะหนูค่ะนิเทศศาสตร์

คือพวกหนูกำลังจะจบแล้วอีกเทอมเดียว

ถ้าเรียนจบเข้าวงด้วยกันนะ

คือพวกหนูเป็นรุ่นน้องมาตลอดบูมให้รุ่นพี่ตลอดเวลารุ่น
เวลารุ่นพี่จบรับปริญญาอย่างเงี้ยค่ะ แอน

เดี๋ยวถ้าเรียนจบเราไปยืนกลางวงด้วยกันนะ

มันเป็นความต้องการของของแอน
คุณก็เลยไปวันที่จะส่งเขา
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วพวกนี้ก็มา พวกนี้ก็มาบอกผมว่า ก็ทำให้เขา

คือพวกหนูจะรู้ กัน คืออะไรก็แล้ว แต่ที่พวกนี้บอกผมนะผมจัดให้หมด

เอางี้เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะครับในวันนั้นนะครับไปชมครับ
ไม่อาจจะพบกันแต่ตัวฉันไม่เคยจะลืมเธอ
ภาพเก่าคืนย้อนมา จุดจบคือน้ำตา
และรักที่ยังไม่เคยจางหาย
แม้เมื่อวัน
เดชะ
อยู่แสนไกล
แต่ความทรงจำดีๆ

งหาย ตราบที่ดาวเต็มฟ้าเธอยังคงวนเวียนในหัวใจ หลับให้สบายสักวันคงพบกัน ที่รัก นะครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในวันเผาศพของน้องแอนนะครับ
ซึ่งเพื่อนๆเองก็รวมถึงป้าเนี่ยนะครับ
ได้ทำสิ่งที่น้องแอนเนี่ยเคยต้องการ

เราก็ได้ทำให้เขาวันเผา
ก็มีคนมาบอกอีกว่าที่ ไฟดับไป ใช่
เขาเป็นรุ่นน้องที่แบบออกไปแล้วค่ะ
บอกพี่ที่ไฟดับอะพี่แอนเขาไม่ได้แกล้งนะ

เขาเป็นคนมาปิดเองเขาแค่จะมาลา
เขาฝากบอกพวกพี่ว่าเลิกร้องไห้ได้แล้ว

ใส่ชุดคุยแทงด้วยตั้งใจเรียน

ก็ฝากให้ดูแลป๊าพวกหนูก็

เขาก็บอกว่าเห็นอยู่บนรูปบนเมนยืนอยู่ข้างรูป

เออมึงไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูจะกูรับปริญญาให้ได้
และตอนที่เปิดโรงครั้งสุดท้ายน้องคนนั้นก็บอกว่า

คือรุ่นน้องคนนั้นเขาบอกเขาเห็นคุณแอนอยู่ตรงรูปภาพนั่นแหละ

คิดว่าเขายังอยู่ไม่ได้ไปไหน
แต่ว่าผมมีห่วง เหมือนมีความรู้สึกห่วง

แล้วเผอิญจังหวะนั้นมีคนทักผม
ซึ่งคุยกันแล้วเนี่ยเขา มีน้า ที่สามารถ

อย่างแรกคือแอนไปเกิดหรือยัง
อย่างที่สองเนี่ยแอนอยู่กับผมที่นี่หรือเปล่า

เอารูปวันที่ผมคุยนะไม่ใช่เอารูปเก่า
ให้ผมไปถ่ายรูปถ่ายที่ห้อง

และก็แถมรูปรูปหนึ่ง
ที่แอนออกจากห้องนั้นเป็นวันสุดท้าย

พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาให้น้าเขาดูเสร็จ

รูปเนี้ย แอนใช่ไหมบอกใช่ครับ
ก็ทีนี้ก็ต่อโทรศัพท์คุยกันแล้ว
เขาก็บอกว่า รูปเนี้ย แอนเนี่ย
มีเจ้ากรรมนายเวรเกาะติดอยู่ข้างหลัง

เจ้ากรรม นายเวร เกาะ ติดอยู่ข้างหลังเกาะ แข้งเกาะ ขาเกาะมา
แล้วผมก็ถามอีกว่าแล้วแอนอยู่ที่ไหน

ยังอยู่ที่เกิดเหตุ ไม่สามารถออกมาได้มี
มีญาติไปเชิญ มีดวงวิญญาณอื่น

เขาก็บอกว่าให้ผมเนี่ยไปจุดทูบ จุดเทียน
แล้วก็ไปเคาะเรียกที่เกิดเหตุ

ถ้าอย่างนั้นผมนิมนต์พระไปดีไหม

พอคุยเสร็จผมก็วัดเลย

พระอาจารย์เขารู้เรื่องแอนได้เดี๋ยวทำให้

ก็ไปจุดทูปทำพิธีพระอาจารย์ก็ทำพิธีให้

หลังจากนั้นผมก็ส่งรูปไปเขาดูอีกเขาก็ตอบกลับมาว่าตอนเนี้ย กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว อ้าวแล้วตอนที่เปิดเซฟได้อะไรได้นั่นแหละป้า ถ้าถ้าผมคิดนะ
เป็นทำนองว่า เขาสามารถ แค่ออกมาได้เป็นบางคือไม่สามารถชั่วคราว มาได้แป๊บเดียวเราก็ต้องกลับไปยังจุดจุดนั้น ใช่ จนกว่ามีตัวตายตัวแทน
มาเปลี่ยน ถ้าเราไม่ไปทำพิธีเรียกออกมา อืม ครับ เพื่อนเพื่อนล่ะ เป็นเรื่องแปลกที่ว่าแอนเข้าฝันทุกคน
น้องมาลาทุกคนไปแล้วนะไปแล้วนะแบบหน้าตายิ้มแย้มน้องมาเล่าให้ฟังเยอะมาก
แต่กับเพื่อนเองเพื่อนสนิทไม่มีใครฝันถึงเลย

อยู่ก็ฝันค่ะแต่คืนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
คือปล่อยก็ปกติก็นอนนอนปกติสักพักนึงเหมือนแบบว่าในห้องเนี่ยค่ะ
หนูกำลังจะไปไหนสักที่เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็เดินเข้าห้องมาถือกระเป๋ามา
เขาก็บอกว่าเออจี๊เดี๋ยวเขากลับมาอยู่ด้วยนะ
แล้วเขาก็เปิดกระเป๋าแล้วก็เอาเสื้อผ้าแขวนเหมือนเดิม
แล้วหลังจากนั้นหนูก็ตื่นสะดุ้งตื่น แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ อืม แต่ ถ้าผม
จำไม่ผิดวันที่เขาฝันน่ะน่าจะ

โอเคนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวของไม่เชื่ออย่าลบหลู่การที่ไปงานศพนะฮะ
อันนี้คือเป็นความเชื่อของคนโบราณนะฮะ
อย่างน้อยเนี่ยเราจิ้งจกทักเรายังต้องหยุดนะ
อันนี้คือเป็นโบราณก็ทักไว้ก็
ก็อาจจะต้องหันกลับมาฉุกคิดสักนิดนึง
วันนี้พวกคุณก็เลยเชื่อเลยว่ามีประจำเดือนห้ามไปงานศพ

วันนี้ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะฮะที่

ครับ เอาละ

เคยได้รับโชคก้อนใหญ่จากวัดแห่งนี้มาแล้วนะครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาครับ